คราวนี้ยังอยู่ที่ใต้นะคะอยู่ที่ภาคใต้ไปที่ยาลาค่ะ
เป็นเหตุสลดในครัวเรือนอีกเหมือนกัน
แต่คราวนี้เป็นพ่อกับลูก

ลูกอายุยี่สิบห้าปีค่ะอยู่คลั่งขึ้นมาเมายาบ้า
คว้ามีดจะไล่ทำร้ายพ่อพ่อก็หนีสุดกำลังแล้วค่ะ
สุดท้ายต้องคว้าปืนเก้ามอมอเหมือนกันนี่แหละ
ยิงสวนเข้าไปลูกตายคาที่เลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักของนายเซ็งดอนิวัยห้าสิบเจ็ดปี
คนนี้เขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ
เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เอง

สภาพนี่นอนจมกองเลือดเลยนะคะ
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามอมอค่ะ
มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่ใกล้ด้วย
ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
นายเซ็งพ่อนี่แหละค่ะยืนรอมอบตัวอยู่เลย
สอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็บอกว่า
นายเซ็งเนี่ยกำลังพักผ่อนอยู่ในบ้าน
อยู่ลูกชายก็ร้องเอะอะโวยวายแล้วก็อลวาดขึ้นมาเลย
ทำลายข้าวของในบ้านเพราะว่าเมายาบ้า
นายเซ็งก็พยายามห้ามปรามค่ะ
พอเข้าไปห้ามปุ๊บลูกชายเนี่ยคว้ามีดปลายแหลม
พุ่งเข้ามาจะทำร้ายเลย
เขาวิ่งหนีแล้วนะพยายามวิ่งหนีออกไปหลังบ้านที่เป็นสวนยางพาราค่ะ
แต่ลูกชายก็ยังไม่หยุดยังคงใช้มีดไล่ฟันอย่างต่อเนื่อง
นายเซ็งเนี่ยยิงปืนขู่ไปสองนัดแล้วด้วย
ก็ยังไม่เป็นผลยังคงปรีเข้ามาจะทำร้ายอยู่
สุดท้ายเลยตัดสินใจยิงสวนไปหนึ่งนัด
ลูกชายล้มลงขาดใจตายเลยค่ะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบปากคำนายเซ็งเพิ่มเติมก่อนนะคะ
แล้วก็เช่นกันแหละค่ะมันเกิดเป็นความผิดขึ้นแล้วอะ
เรื่องคดีความก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนะคะ